มีเชนที่ไหนมีแพร่ที่นั่นจ้า
ล่าสุดฝ่ายชายเขาไปเตะบอลแมทพิเศษที่จังหวัดขอนแก่น
ฝ่ายหญิงเขาตามไปเชียร์ติดขอบสนามเลย
งานนี้เชนก็เลยอดไม่ได้ที่จะแซวแฟนสาว
บอกว่าเป็นเงาตามตัวเขาแซวกันน่ารักนะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บที่เข่าของเชนตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังกันจ้า
ก็เคยผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าขาดรอบนึง
แล้วก็รอบสองก็คือผ่าตัดหมอนแล้วก็ดูกแตก

เพราะว่ากลัวเรื่องเข่าก็มาเนี่ยมาด้วยใจจริง
นี่มีกองเชียร์มาด้วยคุณน้องแพร
ใครบอกกองเชียร์ฮะนั่นเงาผมนะครับผม
เวลาผมเดินออกจากบ้านนะฮะก็จะเห็นตัวเองผมยาวตลอดเวลา
ก็ดูแลกันครับเขาก็ไปกับผมทุกที่แหละ
นี่ไงล่ะหวานเวอร์เขาไปกับผมทุกที่แหละ

เรียบง่ายแต่แบบคงเส้นคงวาตลอดนะ